เรามาแสดงความยินดีกับหนูน้อยที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง

นี่แหละพาดหัวตัวใหญ่สามขวบดวงเฮง

ก็คือน้องโบนัสนั่นเองค่ะคุณ

น้องเนี่ยเขาจริงเขาก็เกิดที่ขอนแก่น
แต่ว่าเขาไปเรียนที่จังหวัดเลย
และผู้โชคดีชื่อเต็มชื่อจริง
คือเด็กหญิงธัญญานุษย์ลาดแลนด์ค่ะ

คุณพ่อคุณแม่มาหาหนูทำไมคะ
แล้วก็ทำไมคนมาเยอะจังคะ
ปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไปรับที่โรงเรียนอยู่แล้วไง
แต่ว่าความพิเศษของเมื่อวานนี้
คือพ่อแม่เข้าโผล่กอดลูกเลยนะ

ไปรอน้องโบนัสที่โรงเรียนเพลินจิตพัฒนา
ที่ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
แล้วก็เป็นเวลาเลิกเรียนพอดีไง

ทั้งสองคนทำงานอยู่ธนาคารเพื่อการเกษตร

โดยที่คุณแม่อยู่อีกสาขาหนึ่งนะ
คุณแม่ชื่อว่านางสาวพัชราพร
อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลย
ส่วนคุณพ่ออยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย

ก็เข้าไปกอดเข้าไปหอมแบบนี้
แล้วก็เป็นภาพลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไม่ได้ไปรับแค่พ่อแม่นะคะ ยังมีนายอำเภอภูเรือ นาย อำเภอ ใช่นายอำเภอกิตติคุณคุณบุตรค่ะรวมถึงยังมีนายธน ครับ ไป เป็นสักขี พยาน
วิสิตผจญชัยหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดเลย

เธอเธอได้รางวัลเงินสดสิบล้านบาทจากไทยรัฐนะ
แต่น้องโบนัสเนี่ยไม่รู้เรื่องฮะ
น้องโบนัสถามคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมคนเยอะจังคะ
ใช่ แล้วก็เนี่ยค่ะซุกคุณแม่อยู่ตลอดเวลานะคะ
คุณพ่อน้องโบนัสก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยพ่อซื้อปรายศนียบัตรนะห้าร้อยใบ

แล้วแบ่งเป็นชื่อลูกชื่อน้องโบนัสเนี่ยนะสามร้อยใบ

เหลืออีกสองร้อยใช่ไหมอะร้อยหนึ่งของ

ใช่อีกร้อยหนึ่งเป็นชื่อแม่

แต่ว่า ห้าร้อย ใบเนี่ยคุณผู้ชมทายเป็นฝรั่งเศสหมดเลยนะคะ

ทีนี้คุณพ่อก็เล่าบรรยากาศให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นกำลังทำงานอยู่เลยยังไม่เลิกงาน
เพราะว่าเราจับจริงช่วงบ่ายสองโมง

ใช่ค่ะมีเจ้าหน้าที่จากไทยรัฐโทรมาบอกว่า

นี่น้องโบนัสเป็นผู้โชคดีนะได้รับสิบล้าน
ตอนนั้นคุณพ่อบอกว่าเฮ้ยหลอกกันหรือเปล่า
แต่พอดีพอดีเลยคุณพ่อมีเพื่อนที่เป็นนักข่าวในพื้นที่รู้จักกัน
แล้วก็โทรมาย้ำโทรมาบอกอีกทีว่าเนี่ยเรื่องจริงไม่ได้อำ

ตกใจมากกว่าว่าโทรศัพท์จากไทยรัฐมานะ
แต่หลังจากนั้นก็ดีใจมาก ห้าร้อยใบ

ซื้อมาหนึ่งพันบาทแต่ว่าก็ใส่ชื่อเป็นพ่อกับลูก
ของลูกนี่จะประมาณสักสามร้อยใบของพ่อสองร้อยใบ
แล้วจากวันนี้ที่ได้สิบล้านเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ก็คงต้องไว้เป็นทุนให้เขาแหละครับเพราะเป็นชื่อเขา
คงต้องยืมลูกใช้ครับต่อไป
รั่งเศสครับฝรั่งเศสฝรั่งเศสประมาณสัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์.
ครับ แล้วตอนที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อที่ภูเรือหรือว่าซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ปรายศนีย์นาแห้วครับหัวหน้าปรายศนีย์ท่านไปส่งให้ถึงที่
ครับพิมพ์ให้อย่างดีเลย
ครับ นั่งทำงานอยู่ค่ะนึกว่าพี่เขาโทรมาอำ ค่ะที่ก็ก็ก็วางสายหนูไม่เชื่อค่ะ ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้น จากนั้นก็มีผู้จัดการค่ะสาขาภูเรือโทรมาถึง ก็ก็ยังไม่เชื่ออีกนึกว่าทำ
มีพี่พี่ที่อยู่ไปรษณีย์ภูเรือค่ะโทรมา confirm พี่เอ๋ค่ะค่ะ ก็เลยเออก็น่าจะเป็นความจริง พอ
เป็นความจริงแล้วเป็นยังไงครับรู้สึกว่ายังไงครับตรงนั้น ก็ก็ดีใจค่ะ
วินาทีนั้นคือมีความคิดยังไงครับ ก็ก็คิดว่าลูกก็จะได้เรียนสูงๆขึ้นไปก็เก็บทุนไว้ให้ลูกค่ะ เอ่อ
แหละครับคือความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่นะครอบครัวเศรษฐีใหม่
ใช่ค่ะ ตอนแรกยังไม่เชื่อไงจนต้องมีคนยืนยัน คุณแม่ก็บอกด้วยนะคะว่าเงินก้อนนี้
เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องโบนัสแล้วก็ครอบครัวก็บอกว่าขอบคุณไทยรัฐ
ขอบคุณปรายศนีย์ไทยที่มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้จนได้รับรางวัลใหญ่คือขอบคุณจากใจเลยนะคะ
ส่วนทางด้านหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดเลยนายธนพรวิสิทธิผจญชัยก็มาร่วมยินดีด้วย
บอกว่าพอรู้ข่าวว่าน้องโบนัสได้รับ สิบ ล้านบาทเนี่ยรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติกับชาวเลย
ที่รางวัลใหญ่มาตกอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลย หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดเลยบอกด้วยนะ ครับ
ก่อนที่เขาจะจับผู้โชคดีเนี่ย ก็นั่งสวดมนต์เลยขอเลยขอให้รางวัลเนี่ยมาตกในพื้นที่ที่จังหวัดเลย
ไม่ใช่เราก็ขอให้เป็นพื้นที่เรา

นี่บรรยากาศของคนที่ได้รางวัล สิบ ล้านบาทไปนะครับ